ใครที่ยังคิดอะไรไม่ออกมาดูเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า
เป็นเรื่องราวแปลกเผื่อที่ดูแล้วอาจจะมีไอเดีย
จะได้ไปจินตนาการจะได้รวยกันดีไหมคุณ
อ้าวก็ว่ากันไปเรื่องราวของความเชื่อแบบนี้
เรามีมานำเสนอทุกวี่ทุกวันเลย
พูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคะต้องนึกถึงกล้วย
เพราะกล้วยเนี่ยจะมีอะไรแปลกมาให้เราดูกันตลอดเลยค่ะ
เหมือนที่กล้วยของคุณยายใสเนี่ย
ต้นเหล่านี้นะอยู่กันเป็นกอหลายต้น
แต่มีอีกต้นหนึ่งคุณผู้ชมมันประหลาดมากเลยค่ะ
เพราะว่าเครือกล้วยนี่นะคะมันงอกออกมา
ปลีกล้วยก็งอกออกมากลางลำต้นแบบนี้

คุณยายใสสิงหนูอายุแปดสิบสามปี
อยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
นับให้เราดูเนี่ยได้กล้วยทั้งหมดห้าหวี
แต่ว่าแต่ละหวีเนี่ยมีกี่ลูกยังยังนับไม่ได้ไง

ออกได้อีก ยังออกได้อีกเดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะ
ก็ต้องคอยดูก่อนว่ามันโตเต็มที่แล้วเท่าไหร่

หมายความว่ากล้วยเนี่ยมันโตเต็มที่มันจะแบบมีกี่
ถ้านับตอนนี้มันอาจจะได้สิบไง
นับต่อไปยังได้อีกเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบ

บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองอะนะฮะ ไม่ทันเหรอ เดี๋ยวไม่ทันคุณนับอะไรตอนนั้นไม่ทัน โอ้ยแต่คุณยายนี่บอกเลยนะว่าเกิดมาแปดสิบสามปีเนี่ยยังไม่เคยเห็นกล้วยออกเครือกลางลำต้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยนี้มาหลายสิบปีแล้ว อืม ค่ะ อ๋อ
ตัดทิ้งไปอะไรก็ไม่เคยมีแบบนี้ก็ประหลาดใจมาก
เป็นเรื่องราวดีอาจจะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ

เล่าแบบนี้แล้วเนี่ยคุณยายคิดว่าจะทำยังไงกับต้นกล้วยนี้ต่อไป

เขาก็มาให้โชคให้ลาบแล้วแหละให้เราอยู่ดีไปมีแรงไง ไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ร้อน เห็นไหมแล้วก็แบบสบายใจอะ ไม่ได้คิดอะไรมากอะ ไม่เคยเห็น อะ อืม ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยเนาะ เหรอ อืมคิดว่าเดี๋ยวเนี่ยพอออกมางี้แล้วยายจะทำอะไรวันพระจะทำอะไรครับ ก็จะซื้อส้มกับน้ำแดงถวายเขา ถวาย
เขา จ้ะ อืมยายมีความเชื่อว่ายังไง เชื่อว่า ก็เชื่อว่า เขาคงคงจะปกครองให้สบายอะ อืม เราหายจากหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงกันเหรอหรือไง
มีคนมาขอหวยขออะไรยายครับมาขอไหมเนี่ย ก็ไม่อยากให้เขามารบกวนนะ เหรอไม่อยากเขามารบกวนยายจะ

คุณยายบอกไม่อยากให้มารบกวน
ไม่อยากให้มารบกวนคุณยายเนี่ยจะนอนคือมา

มาเคาะประตูเรียกยายยาย
เดี๋ยวขอไปพูดคุยกับต้นกล้วยหน่อยนะ

ยายบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวยายนอนเปิดประตูไว้เลย

แต่ว่ากล้วยเนี่ยตอนนี้ออกมาห้าหวีแล้วนะ
ใครจะหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาก็ได้

ปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา

กล้วยน้ำว้าถูกครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ถูกจะเป็นกล้วยน้ำว่า

ต้องดังหน่อยใช่ไหม
หายใจเหมือนกัน
คุณดิฉันเพิ่งมาก็นิดนึงอะไรบ้างนะ